โซเชียลมีเดียแห่ให้กำลังใจนะครับ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ท่านเป็นลมล้มทั้งยืนเลยครับ
เกินจะต้านไหวแต่ใจเกินร้อยสู้สุดพลังกายใจ
อยากให้ทุกคนปลอดภัยจากสิ่งที่เจอในตอนนี้
ในคลิปจะเห็นว่ากลุ่มพยาบาลกำลังยืน
รู้ตัวแล้วรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วท่านเริ่มจะหาอะไรจับนะ ฮะแต่สุดท้ายท่านก็เนี่ยฮะเนี่ย เริ่มเซแล้วแล้วก็จับเออจับได้แล้วนึกว่าจะประคองตัวได้แต่ตอนนี้คงหน้ามืดเต็มที่แล้วครับเห็นไหมครับ ท่านก็ล้มลงฮะจนเพื่อนๆเนี่ยเห็นปั๊บต้องรีบวิ่งเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็แบกขึ้นเตียงทันทีเลย ค่ะ นี่นี่นี่ ฮะ
ท่านเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
คือด้วยชุดที่มันอบอะนะชุดที่อบร้อนอบอ้าว
ประกอบกับเธอเป็นโรคหอบอยู่ด้วย
และจะต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทุกวัน
ร่างกายเธอก็อ่อนล้าเหนื่อยล้านะฮะ
ก็เป็นลมอย่างที่เห็นในคลิปตอนนี้เธออาการดีขึ้นแล้วนะครับ
คนที่ได้เห็นคลิปนี้เข้ามาให้กำลังใจเธอนะครับ
รวมถึงบุคลากรการแพทย์ด่านหน้านะครับ
ให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงและมีกำลังใจในการทำงานเพื่อพวกเรานะครับ

ส่งกำลังใจให้ทุกวันทุกวินาทีนะฮะ